ใช่ต่อกันที่อุบัติเหตุเหมือนกันที่ชุมพรนะคุณผู้ชมครับ
นี่ ฮะ ที่อยากให้ดูไม่ได้อยากให้ดูความเสียหาย โอ้ยนะ
หรือความสูญเสียหรืออาการบาดเจ็บแต่เดี๋ยวดูคนมาช่วยกันนะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับกล้องวงจรปิดจะเห็นว่า
รถจักรยายนจอดอยู่ที่สี่แยกในตัวเมืองชุมพร
และแยกนี้มันไม่มีไฟเขียวไฟแดงแยกวัดใจ
รถฟอร์ดคันสีแดงเนี่ยคันเบลอเลยนะ
เลี้ยวขวาไปชนเขานะฮะแล้วรถมันคล่อมอยู่มาแล้ว
คนช่วยมาแล้วหุ้ยเล่หุ้ย สามัคคีคือพลัง
หุ้ยเล่หุ้ย รถเครนไม่ต้องมาแล้วนะ
ไม่ต้องมายกเอ้าดึงออกพี่ดึงข้าง ล่างออกดึงข้างล่างออก อุ๊ย เออ
เนี่ยฮะจะเห็นว่าเนี่ยครับคนมาช่วยกันกี่คนได้สักยี่สิบได้ไหม
ยกรถเป็นตันอะ นี่ฮะคุณผู้ชมครับ มาช่วยกันนะครับ
ดันรถฟอร์ดแล้วก็ดึงคนที่อยู่ใต้ท้องออกมาได้อย่างปลอดภัย
โอ้โหอยากปรบมือให้ดังๆเลยอะ เป็นไง เนี่ย ข่าวดีๆมีให้ดูในไทยรัฐทีวี
คลิปนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อน้องนัทครับนะฮะเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์นะฮะ
คันที่ถูกชนเนี่ยเอามาโพสต์เออแต่มันมีประเด็นเรื่องกฎหมาย ค่ะ
คือน้องเขาตั้งคำถามว่าขอถามหน่อยครับ
เหตุการณ์แบบนี้คิดว่าใครถูกใครผิดครับ
อ้าวคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดว่าใครถูกใครผิด
เอาดูกัน ป้าปุ้ยว่าไง ดาวว่าไง

ดูดูไปนะพี่จะเล่าไปด้วย
ชาวเน็ตที่เขามาดูคลิปนี้นะนะฮะต่างออกความเห็น
คือตำรวจบอกประมาทร่วมว่ะ ประมาทร่วมเหรอ?
อ่า แบบนี้ประมาทร่วม ชาวเน็ตลุยตำรวจซะ
บอกจะตั้งข้อหาประมาทร่วมได้ยังไงรถฟอร์ดผิดผิดชัด
เลี้ยวมาไปชนเขา ตอนเลี้ยวตีวงแคบไปหรือเปล่า เดี๋ยวนะ
เอาไงปุ้ยว่าไงอืมคือคือเวลาอันนี้เคยถามตำรวจจราจรโดยตรงเลยนะคะ
อ่า การที่จะตัดสินว่าใครผิดใครถูกหรือประมาทร่วมเนี่ย
ต้องดูสิทธิ์ในการใช้ทาง สิทธิ์ในการใช้ทางนั่นแปลว่าสมมุตินะคะ อ่า
อย่างรถฟอร์ดเข้ามาในทางเขาแล้วเขาก็เลี้ยวเข้าไปในเลนเขา
ส่วนถ้าเกิดว่ามอเตอร์ไซค์กินเลนของรถฟอร์ดมาหรือเหยียบเส้นเนี่ย
อันนี้แสดงว่าคุณไปล้ำเส้นสิทธิ์ในการใช้ทางเขาแล้ว
สิ่งที่คุณปุ้ยอธิบายมามาถูกทางแล้วครับเพราะมีคนมาบอกว่าที่ตำรวจตั้งข้อหาประมาทร่วมมันถูกแล้ว
มันผิดคนกรณีมันผิดกันคนละกรณีคือรถยนต์ก็ไม่ดูเลนส์ของตัวเองให้ดี
ส่วนมอเตอร์ไซค์ก็ผิดเพราะจอดเลยเส้นขาว
ไอ้เลนเนี่ย ไอ้เลนเนี่ยเขาทำไว้เพื่อให้รู้ว่าสิทธิ์ในการใช้ทางของคุณเนี่ยมันมีแค่ไหน อ่า กินไปอีกเลนหนึ่ง อ่า อ่าเนี่ย

ส่วนค่าเสียหายประมาทร่วมนะครับก็ซ่อมกันเองนะจ๊ะ

จ้ะคือรถเก๋งโอเคมีประกันแต่รถมอเตอร์ไซค์ซ่อมเองครับ
น้องนัทผู้โพสต์ก็แจ้งมายังทีมข่าวนะฮะ
บอกว่าวันนี้ตำรวจสพเมืองชุมพรเนี่ย
นัดทั้งสองฝ่ายไปเจรจากลายเกลี่ยที่โรงพัก
ซึ่งคนขับรถฟอร์ดเป็นผู้หญิงอายุห้าสิบเก้าปี
ส่วนน้องนัทกับแฟนที่ซ้อนมาบาดเจ็บเล็กน้อย
ทั้งคู่ก็จะไปเจอคู่กรณีตามที่ตำรวจนัดแล้วนะฮะ